เปิดประวัติเบนซ์ เดมอน อดีตแฟนหนุ่มของดิวอริสรา
ประเด็นที่กำลังร้อนแรงในสังคมตอนนี้จากกรณีนักแสดงสาวดิวอริสรา
จนสังคมพุ่งเป้าไปที่หนุ่มเบนซ์เดมอน อดีตแฟนเก่าที่เคยคบหากันในช่วงปี
ก่อนนำไปสู่ปฏิบัติการกวาดล้างเว็บพนันออนไลน์ และออกหมายจับในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมา
นอกจากนี้ช่วงเย็นวันที่ แปด กุมภาพันธ์ ดิวอริสราได้ออกมาไลฟ์ผ่าน เฟซบุ๊ก
เล่าเรื่องราวในอดีตทั้งน้ำตา ระหว่างที่คบหากับเบนซ์เดมอน
เธอเคยถูกทำร้ายร่างกายหลายครั้ง จนเกิดเป็นแผลทั้งทางกายและจิตใจ
ทำให้ต้องเข้าปรึกษากับจิตแพทย์ เคยแม้กระทั่งถูกนำชามบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
มาเทราดหัวของเธอด้วย ซึ่งคนในครอบครัวของเบนซ์ก็รับรู้
แต่ไม่มีใครยื่นมือมาช่วยดิวเลย นอกจากนี้เธอยังเผยรูปที่ถูกทำร้ายให้สังคมได้รับรู้อีกด้วย
สำหรับชีวิตของเบนซ์เดมอนหรือนายชัยวัฒน์ขจรบุญถาวรอายุ สามสิบเจ็ด ปี
เขามีชื่อในวงการแข่งรถซุปเปอร์คาร์ โดยเจ้าตัวเป็นคนที่ชื่นชอบรถอย่างมาก
จนผันตัวมาเป็นนักแข่งรถประเภทดริฟต์ส่วนตัวเขายังเป็นผู้ครอบครองรถยนต์ Lamborghini
Mad Bull Liberty Walk Aventador วี ทู ซึ่งมีเพียง ห้าสิบ คันทั่วโลก
และคันเดียวในไทยอยู่ในมือเขา มูลค่าคันละกว่า สี่สิบ ล้านบาท
นอกจากนี้เบนซ์เดมอนยังดูแลธุรกิจอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นโอมากาเสะ
สถานบันเทิง ผับ บาร์ รวมถึงการนำเข้ารถยนต์หรูอีกด้วย
และเขายังเคยตกเป็นข่าวว่าคบหาดูใจกับนางร้ายคนสวยอย่างดิวอริสรา
ซึ่งในตอนนั้นก็ได้แสดงความหวานออกมาตลอดในช่วงหนึ่งปีที่คบหากัน
ก่อนจะมีข่าวว่าทั้งคู่ได้เลิกลากันไป กระทั่งล่าสุดทางเบนซ์เดมอน
ตกเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญา ลงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม
ในความผิดฐานร่วมกันเป็นผู้จัดให้มีการเล่นหรือทำอุบายล่อ
ช่วยประกาศโฆษณา หรือชักชวนโดยตรงหรือทางอ้อม
ให้ผู้อื่นเข้าเล่นหรือเข้าพนันในการเล่น
ซึ่งไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงาน รวมถึงข้อหาฟอกเงิน
ซึ่งปัจจุบันยังไม่สามารถจับกุมตัวได้ เนื่องจากเบนซ์ยังอยู่ที่ฮ่องกง
ความคืบหน้าล่าสุดในวันนี้เบนซ์เดมอนได้ส่งทนายความมาเข้าพบกับเจ้าหน้าที่ตำรวจไซเบอร์
เนื่องจากเจ้าตัวยังไม่ได้เดินทางกลับไทย และมีกำหนดกลับในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์นี้
แต่จะเร่งทำภารกิจให้เสร็จและรีบกลับไทย ยืนยันว่าเบนซ์ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
และขอไม่พูดถึงกรณีดาราสาวดิวอริสราที่กล่าวพาดพิงไปก่อนหน้านี้
ด้านพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญโฆษกกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
เผยความคืบหน้าของคดีนี้ว่า ขณะนี้ผู้ต้องหาตามหมายจับคดีมาเก๊า
มอบอำนาจให้ทนายมาเข้าพบเจ้าหน้าที่ เพื่อแสดงเจตจำนงเป็นคนกลาง
ประสานงานนำของกลางมามอบให้เจ้าหน้าที่ต่อไป ยืนยันไม่มีการต่อรองเรื่องประกันตัวแน่นอน